คลื่นกัดเซาะจากผืนดินกลายเป็นทะเล
วิกฤตชายฝั่งทะเลอ่าวไทย
แปลงนี้แปลงของผมเนี่ยตอนนี้มันเหลืออยู่แค่นี้ได้
ภัยธรรมชาติ ความสูญเสียที่ยังไม่มีทางออก

บอกไม่มีเดี๋ยวถ้ากว่ามือก็ไม่มีนี่
ก็คนนำเพื่อได้เลยเนี่ยก็ไม่มีจริงๆจะมีก็ไม่อยู่แล้ว
ที่ดินตรงนี้เป็นของพี่น้องประชาชน ทั้งหมด
แล้วโดนคลื่นทะเลมันกัดเข้ามา
ทางกรมเจ้าท่าบอกว่าถ้าน้ำทะเลกัดถึงไหน
เป็นที่ดินของเจ้าท่ามันเหมือนกับเมืองปิดแล้วทุกวันนี้
ติดตามได้ในไทยรัฐเจาะประเด็น สี่ถึงหก เมษายนนี้